มาดูฮะ เฮ้ยอันนี้ฮะกว่า คุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่า ทำไมอะ
จะทำการเมืองใหม่ ในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ ไม่มี ไม่มี ค่ะ
ในการที่จะมาวางตำแหน่งกันก่อนคุณสนับสนุนผมก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องตำแหน่งกัน เฮ้ออ้าวไปดู
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยครับ
บอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลไม่มีการต่อรองเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีกับพรรคอื่น ค่ะ
ส่วนกระแสข่าวที่ออกมามันเป็นข่าวลือข่าวทิพย์คุณผู้ชมเข้าใจไหมนะ
ยังไม่ได้คุยเรื่องตำแหน่งกันเลยแต่คุยกันว่าเมื่อพรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้
การจัดตั้งรัฐบาลใหม่โดยมีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี
ทุกฝ่ายเห็นยังไงพักคุณเห็นยังไงพักคุณเห็นยังไง
ยอมรับในตัวเศรษฐาไหมขณะนี้เรามีเวลาเพิ่มอีกสิบกว่าวันนะครับ
ที่ก็รอศาลรัฐธรรมนูญท่านมีคำวินิจฉัยการที่จะได้นายกรัฐมนตรีที่ทุกฝ่ายสบายใจ
จะสร้างความเชื่อมั่นได้ดีที่สุดใช่อันนี้ใช่นะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้ายังไงฮะเมื่อเช้าคุณภูมิธรรมบอกว่าได้คุยโทรศัพท์กับคุณอนุทิน
ก็ยังไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยครับลองฟังดูฮะ
ตรงนี้เรายังไม่ได้เสนอเรื่องกระทรวงเราเสนอว่าเห็นชอบไหมที่ได้นายกรัฐมนตรีอย่างคุณเศรษฐา
ถ้าเห็นชอบก็รวมกันโหวตพอโหวตแล้วใครไม่โหวตก็จะไม่เห็นชอบมันก็ผู้นำเป็นนายก
แล้วถ้าไม่เห็นชอบมันก็ทำงานกันยากถูกไหมฮะแล้วก็ถ้าเห็นชอบร่วมกันก็สามารถมาพูดคุยกันได้
แล้วก็มาค่อยมาตกลงแล้วตอนนี้มันจะแบ่งกระทรวงมันก็ยังแบ่งไม่ได้
เพราะยังไม่รู้ว่ายอดจำนวนทั้งหมดเนี่ยที่จะตั้งรัฐบาลมันเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้ามันรวมกันแล้วได้ สองร้อยแปดสิบเสียง มันก็แบบหนึ่ง
ถ้าได้สามร้อยกว่าเสียงก็แบบหนึ่งได้สิบพรรคก็แบบหนึ่งได้สิบสองพรรคก็แบบหนึ่งได้แปดพรรคก็แบบหนึ่ง
คุณผู้ชมฟังต่อนะ คุณภูมิธรรมเขาบอกว่าจะเอาปัญหาประเทศชาติเป็นตัวตั้ง
ใครยินดีที่จะให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลก็ยกมือโหวตสนับสนุน
เราจะทำการเมืองรูปแบบใหม่ เอาปัญหาและผลประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติเป็นตัวตั้ง ว้าว
ไม่ใช่ผลประโยชน์ของพรรคการเมืองเป็นตัวตั้งรู้ไหมทัชธร ประเทศนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว อืม
น้ำแข็งรู้ไหมความขัดแย้งสะสมมีมากว่ายี่สิบปี
ครับก็เลยทำให้พรรคเพื่อไทยนั้นมีจุดยืนอยู่บนความเป็นจริงแก้ไขปัญหาแบบละมุนละม่อม
แวงหาความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ
อาจารย์ปริญญาบอกไงรู้บอกว่าแบบนี้เหมือนกับดูพฤติกรรมก่อนอะ
คุณจะยกโหวตให้แคนดิเดตผมเป็นนายกหรือเปล่า
แล้วเก้าอี้รัฐมนตรีไหนค่อยว่า เดี๋ยวว่าค่อยว่ากัน
ดูเรื่องการส่งกำลังใจหน่อยค่ะครอบครัวนี้ครอบครัวชินวัตรพี่น้องเนี่ยเขาก็ส่งกำลังใจให้กัน
พี่เอมพี่สาวคนกลางก็ส่งให้กับให้กำลังใจให้กับคุณอุ้งอิงนะคะ
ซึ่งคุณเอมพินทองทาเนี่ยก็มีการโพสต์ใน ไอ จี Story ค่ะ

คือเป็นท่อนฮุกแหละท่อนที่อดทนเวลาที่ฝนพร่ำ
อย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง
ซึ่งทางคุณอุ้งอิ๊งเองก็มีการรีโพสต์เนี่ยค่ะ
สตอรี่นี้ของพี่สาวลงในสตอรี่ส่วนตัว
แล้วก็มีสติ๊กเกอร์เป็นสติ๊กเกอร์น้องเหมียวกอดกันแบบนี้นะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะ หลังจากที่เพื่อไทยเองน่ะประกาศแยกทางกับก้าวไกล
ส่วนข่าวการเลื่อนกลับมาของคุณทักษิณไหมอะไรอย่างนี้
คุณอุ้งอิ๊งยังไม่ได้มีการโพสต์หรือไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ครับ
แล้วก็แก้ไขข้อความเดิมเพื่อปลุกปั่นแล้วก็สร้างความเข้าใจผิด

ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนแล้วก็ดำเนินการทางกฎหมาย
คือถ้าเกิดใครไปไล่อ่าน X ของคุณเศรษฐาเนี่ย
อย่างที่บอกว่าข้อความที่โพสต์ไปแต่ละอย่างนี้โอ้โหอ่านออกอากาศไม่ได้เลยนะ เออ